คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะคะว่ารอบนี้โควิดรอบนี้มีคนที่สุ่มเสี่ยงเยอะมาก
โดยเฉพาะศิลปินดารานะคะเราก็นั่งคิดกันอยู่นะคะ
เมื่อวานยังคุยในกองบกอยู่เลยน้องแต้วน้องแต้วน่าจะรอดนะรอบนี้
ปรากฏคุณผู้ชมนะคะเมื่อช่วงเมื่อวานนี้ค่ะ
น้องแต้วนัทพรเจ้าแม่นาคีของเราคุณผู้ชมมาอีกแล้วค่ะ
ตามที่เรานำเสนอหน้าจอเลยคุณผู้ชม
คือเมื่อวานนี้นะคะน้องแต้วได้โพสต์ว่าเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
เธอไปใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้ออีกแล้วคุณผู้ชม

บอกว่ารีบไปตรวจผลทันทีนะคะ
ผลออกมาเมื่อวานตอนหัวค่ำไม่พบเชื้อนะคะ
เชื้อโควิดแล้วก็เชื้ออื่นใดที่จะส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหัวใจของเธอค่ะ

ใช่นะคะตอนนี้นะคะเธอเข้าสู่กระบวนการกักตัวแล้วนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชม ต้องบอกว่าแต้วเนี่ยเป็นดาราที่กักตัวแล้วก็ตรวจเชื้อหามากที่สุดนะคุณผู้ชม

ไม่สงสัยเลยเราไม่สงสัยเลย
อย่างที่บอกไปก็ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
พบผู้ติดเชื้อปรากฏว่าพอทราบปุ๊บนะคะ
ดาราที่ไปร่วมงานก็รีบไปตรวจหาเชื้อ
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการกักตัวเรียบร้อยเขาได้โพสต์แล้วค่ะ
ฝากภรรยานะคะไม่ว่าจะเป็นคุณก้อยรัชวินคุณจุ๋ยวัฒยา
ไม่ได้ไปหรอกนะคะแต่ว่าสามีไปไง
ก็ไปตรวจแล้วก็กักตัวเช่นเดียวกันนะคะ

ปิดท้ายกับคู่นี้นะคะก็เป็นคู่ผู้จัดละคร
แล้วก็สามีคุณมาวินนะคะก็ไปทานร้านอาหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดโคราชนั่นเองค่ะ
ปรากฏว่ามาทราบอีกทีว่ามีคนทานเข้าไปทานแล้วติดเชื้อแต่คนละวันกันนะคะ
เพื่อความสบายใจค่ะทั้งคู่ก็ไปตรวจนะคะ
แล้วก็ไม่พบเชื้อตอนนี้อยู่ระหว่างกักตัว
นี่ยังไม่หมดนะคะศิลปินดาราอีกเพียบเลย
ค่ะมาไล่ดูศิลปินทยอยประกาศกักตัวกันบ้างนะคุณผู้ชมนะ
บางคนก็รีบไปตรวจเชื้อกันมาเป็นแถวมันเยอะมากจริงคุณผู้ชม
คือตามภาพเลยค่ะทั้งเป้นะคะหรือว่าเป้วงไม้เป้บดินเนี่ย
พี่ก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่อีทีซีวงค็อกเทล
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่งสายที่ต้องแบบรวมกันกักตัวไปตรวจหาเชื้อนะคะ
เดตล่าสุดเลยค่ะทีมนักแสดงและผู้จัดละครนะคะของพี่อ้อมพิยดาค่ะ
จากละครเรื่องแค้นรักสลับชะตาคือเขาไม่ได้ไปอะไรปาร์ตี้อะไรวุ่นวายหรอก
เขาเลี้ยงปิดกล้องแต่ว่าบังเอิญว่าในวันที่เลี้ยงปิดกล้องเนี่ย
มันมีนักดนตรีที่ร้านเนี่ยติดโควิดค่ะก็เลยต้องรีบไปตรวจโควิดกันทั้งกองละครเลยนะคะ
แล้วก็ต้องทยอยกักตัวกันเป็นแถวค่ะเหตุเมื่อวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมาอย่างที่บอกไป
จัดเลี้ยงปิดกล้องที่ร้านอาหารย่านพระรามเก้านะคะแล้วก็มาทราบว่านักดนตรีในร้านเนี่ยติดโควิดค่ะ
ผลตรวจรอบแรกของพี่กลุ่มนักแสดงกลุ่มนี้นะคะออกแล้วค่ะไม่พบเชื้อ
แต่ว่าทุกคนยังยืนยันในการกักตัวอีกสิบสี่วันนะคุณผู้ชมนะ
รวมไปถึงล่าสุดคุณพ่อของดาราสาวน้องปันไปร่วมงานสัมมนาคุณผู้ชม
ปรากฏว่าก็คือตอนนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วนะคะปันก็เลยไปตรวจใช่ไหมเชอรี่
ใช่ค่ะ คุณพ่อปันปันเนี่ยติดโควิดถูกต้องไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ปันปันเนี่ยไม่พบเชื้อได้ไปตรวจแล้ว
ใช่ค่ะก็ต้องระมัดระวังกันก่อนนะคะ